ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่เพชรชัยภูมิหน่อยคุณผู้ชมครับ

แต่มันทิ้งเอาไว้คือรอยเท้าหมี นะฮะอันนี้คือวัดพรมสุธิศาลนะฮะ
ตำบลกุฎเกาะอำเภอกเกษตรสมบูรณ์ที่ชายภูมิเดี๋ยวจะเห็นรอยเท้าหมี
เมื่อวานตอนเช้าเนี่ยเจ้าอาวาสกับชาวบ้านเนอะเขาก็ทำบุญกันอยู่ครับ
สักพักนึงตกใจวิ่งนี่เห็นไหมแล้วดูรอยเท้ามันใหญ่ขนาดนี้
ตัวมันขนาดไหนอะเนอะเออเขาบอกว่าเป็นหมีป่าแม่ลูกสามตัว
โผล่มาในวัดเลยตัวแม่ตัวใหญ่น่าจะน้ำหนักไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยกิโลนะฮะ
ลูกอีกสองตัวน้ำหนักก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ประมาณสักสามสิบกิโลนะฮะ
หมีสามตัวเดินเข้ามามาหาอาหารในวัดเลยคุณผู้ชมนะฮะ
แล้วก็เดินหายไปในป่าอ้อยของชาวบ้านโอ้โหต้องตามหามีอีกไหมเนี่ยนะฮะ
ทีนี้หมีแม่ลูกสามตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นหมีหมาครับ
หรือที่เรียกกันว่าหมีคนนี่แหละมีขนาดตัวไม่ได้ใหญ่มากเหมือนหมีอื่น
นะฮะ ทีนี้ทางด้านของ เจ้าวาดเองก็บอกว่าหลังจากที่อ่า
หมีเข้าไปป่าอ้อยแล้วกำลังหากันอยู่นะฮะแต่ไปฟังจังหวัดนั้นหน่อยว่า

ที่แรกมันโผล่หัวออกไปนั่นเห็นแต่เห็นแต่มองอันยังมองหน้ามันน้อยๆคือหมานี่นะหันหลังกลับบัดนี้พอดีมันยางมันยางมาก่อนมันยางมาเลยหันหลังกลับเลยโอ้มาส่องเบิ่งเห็นแต่ทางหลัง เจ้าอาวาสก็บอกเห็น
งานต่างพร้อมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ภูเขียวนะ

ล้อมป่าอ้อยนะที่หมีสามตัวมันเดินเข้าไปเพื่อเร่งจับคืนสู่ ธรรมชาติต่อ ไป คันนี้มัน
น่าจะอยู่ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูเขียวนี่แหละครับ
จากการที่ประชุมร่วมกันเขาวางไว้สองแนวทางคือ
อาจจะยิงยาสลบทั้งสามตัวหรือพยายามเดินกดดันให้มันออกมาในเส้นทางอื่น
เพื่อที่จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อคนต่อไป
เบื้องต้นคาดว่าหมีสามตัวนี้ยังหลบซ่อนในป่าอ้อยนี้อยู่นะ
เป็นเขตรอยต่อสองอำเภอก็คือระหว่างอำเภอเกษตรสมบูรณ์กับอำเภอคอนสารของจังหวัดชัยภูมินะครับ